ต้องบอกว่าแขกรับเชิญของเราคนนี้สวยมากด้วยความสามารถ
และที่สำคัญเป็นเจ้าของมงกุฎ
ดังก่อนมีข่าวเช้าก่อนได้รับตำแหน่ง
ข่าวว่ากิ๊กกักกับป้องนวัดกิ๊กกักกับ
กิตศรีภูมิเศษ
ตั้งชื่อใหม่ที่มันมีกำลังกว่าสติ
เพราะว่าในดวงเนี่ยพระจันทร์ในดวงเนี่ยเป็นอริ

ดวงนี้ดาวดวงที่ว่าเนี่ยเป็นอลิ
หนูจะต้องหาของขลังเกี่ยวกับเมตตามหานิยม
ให้หนูไม่ได้หรอกเพราะว่าถ้าให้ใครกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวคนนั้นจะรัก คู่จริงๆเนี่ยจะต้องเป็นคู่ที่แก่กว่ามากๆและเป็น
ผู้ลับหัวเถิกหน้าผากเขากว้างหน่อย
ดูได้ขนาดนี้เลย